เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปรวบโจฆาตกรคู่รักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทั้งคู่มีการฆ่าหนุ่มเมาแล้วก็ทิ้งศพหมกข้างทางนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าโจทั้งสองคนเนี่ยค่ะมีการฆ่าหนุ่มเมาคนหนึ่ง
ก่อนที่จะมีการทิ้งศพเอาไว้สุดท้ายตำรวจได้มีการขยายผลสืบสวนสอบสวนจนกระทั่งรู้ว่า
เป็นฝีมือการฆาตกรรมของวัยรุ่นเพียง สิบสี่ ปีแล้วก็ สิบหก ปีนะคะ
ท้ายที่สุดสามารถตามรวบตัวเขาเอาไว้ได้
ต้นสายปลายเหตุเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตำรวจสภ.สันทรายรุดไปชันสูตรพลิกศพนายจิรศักดิ์สุยนนท์
วัย สี่สิบสี่ ปีถูกฆ่าริมถนนสามแยกชลประทานตำบลหนองแหย่งอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ตายถูกทุบจนหน้าเละที่ท้ายถอยก็โดนทุบหัวเข่าถูกฟันจึงทำบันทึกไว้
ตำรวจใช้เทคนิคพิเศษสืบจนรู้ตัวคนร้ายคือเด็กชายเอวัยสิบสี่ปีและนางสาวบีวัยสิบหกทั้งสองเป็นคู่รักกัน
จึงตามไปจับกลุ่มตัวถึงบ้านหลังเกิดเหตุสองวัน
ทั้งสองให้การอ้างคืนนั้นพากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวงานรำวง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถน้ำมันหมดเข็นกันมาสองคนจู่นายจีรศักดิ์โผล่มาข้างทางขวางรถไว้ทำให้ตกใจและโมโห
เด็กชายเอจึงตรงเข้าไปชกหน้าก่อนหยิบท่อนไม้ฟาดและใช้มีดที่พกติดตัวมาฟันนายจิรศักดิ์แล้วหลบหนี
เพื่อนนางสาวบีเปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกวันเกิดเหตุบีโทรมาชวนไปเที่ยวงานรำวงแต่ไม่มีใครไปด้วยเขาจึงไปกันสองคนเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเพื่อนไปร่วมก่อเหตุฆ่าคน
ไม่ค่ะแบบกลัวก็คือแบบเหมือนจิตตกง่ายค่ะแบบเห็นใครตีกันอะไรอย่างนี้ก็แบบ

ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้หนูว่าน่าจะ
น่าจะห้ามหรือแบบอาจจะร้องไห้เองด้วยซ้ำ

หนูว่าน่าจะมีอะไรกระตุ้นนะคะถ้างั้นเด็กแค่นี้คงไม่ทำได้ขนาดนี้

ลุงคนนั้นน่าจะทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เด็กแบบหัวร้อน
ต่างคนต่างเมาหรือเปล่าคะแบบอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องกันอย่างนี้ค่ะ
ด้วยความเศร้าญาติของเด็กชายเอเดินทางไป
ขอขมาศพก่อนพูดคุยจนได้ข้อสรุปว่าจะไปเจรจากันที่โรงพัก
งานนี้พี่สาวคนตายบอกไม่เชื่อว่าลำพังเด็กสองคนจะฆ่าน้องชายได้

คดีนี้น่าจะมีอะไรแอบแฝงอยู่
ตกใจค่ะป้าก็เป็นไปไม่ได้
ใดมันก็เอาจนตายสองคนจะแบบนี้เลยเนอะ

เข้าที่ไหนบ่ฮู้มันก็วิ่งได้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แนวทางการสืบสวนชี้ชัดว่าผู้ก่อเหตุมีเพียงสองคน
มีหลักฐานเป็นคลิปที่คนก่อเหตุถ่ายไว้

เด็กอ้างว่าผู้ตายเข้ามาจะทำร้าย

กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน